สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้ให้ให้เยอะเออ

เมื่อวานนี้นะครับที่มีการพูดคุยนะครับถึงเรื่องราวของพยาบาลคนหนึ่งเนี่ย
ปลาผ้าใส่คนไข้ก็คือคุณลุงวัยเก้าสิบปี
แล้วก็จับตัวกระชากขึ้นมาไปดูคลิปนี้ก่อน
เป็นคลิปที่คนพูดถึงเยอะมากที่สุดเมื่อวานนี้
คือที่ผ่านมานะครับญาติของคุณลุงท่านนี้นะครับคือในคงด้วงพรม
เป็นลูกชายนะฮะของนายบุญมาด้วงพรม
ซึ่งก็เป็นคนไข้ที่ปรากฏในคลิปดังกล่าวนี่
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
กับเรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
โดยก่อนหน้านี้บีดาเข้ารับการรักษา
ด้วยการหอบหืดแล้วก็โรคถุงลมโป่งพองนะครับ

ก่อนที่แพทย์เนี่ยจะได้มีการนำตัวคุณพ่อของตัวเองนั้น ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราช ช่วงแรกนะครับพ่อยังมีแรงแล้วก็ดิ้นได้เพราะว่าเจ็บปวดทรมานจากอาการป่วยจนเจ้า
ที่เนี่ยต้องจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้ที่ผ่านมานะครับตนเองและภรรยาเนี่ยก็จะแวะเวียนไปเยี่ยมเสมอ
ข่าวที่มีการเสนอจากสื่อต่าง
ว่ามีพยาบาลกระทำการรุนแรงกับคนไข้ที่โรงพยาบาลในพิศนุโลก
ตอนแรกบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นคุณพ่อของตัวเอง

แล้วก็ไปเห็นเลขสิบสามอยู่บนหัวเตียง

เขาบอกนี่พ่อเขาเองนะฮะ
ทำไมพ่อถึงถูกทำร้ายแบบนี้

ถูกมัดมือมัดเท้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็มีการบอกนะครับบอกว่าอยากจะถามพยาบาลคนดังกล่าวเหลือเกิน
ทำแบบนี้กับชายชะลาได้อย่างไร

แต่ว่ากลับทำทารุณกรรมคนไข้
หลังเกิดเหตุทางโรงพยาบาลก็ไม่เคยติดต่อโทรศัพท์ไปหาตนเอง
เพื่อชี้แจงหรือว่าขอโทษอะไรแต่อย่างใดนะครับ
ทั้งที่ตนเองเป็นบุตรของคนไข้
แต่กลับไม่เคยทราบเรื่องนี้เลย
ส่วนตัวเนี่ยไม่คิดจะเรียกร้องอะไรนะครับ
แต่อยากให้มีการปรับปรุงการให้บริการของแพทย์แล้วก็พยาบาลบางราย
ที่อาจจะมีลักษณะเช่นนี้ที่ปรากฏในคลิปนะครับ

หลังจากนั้นนะครับในคงแล้วก็เพื่อนของเขาคือในชีพ

ก็ได้มีการเข้าพบกับทางท่านผอของโรงพยาบาลนะครับ
คือในแพทย์สุชาติไม่ใช่ตันเจริญนะฮะในแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์นี่นะฮะเป็นผอโรงพยาบาล
พุทธชินราช ทางผอก็ได้มีการกล่าวขอโทษกับทางคุณพ่อเอ่อโทษนะฮะกับกับ กับกับ กับลูกของของของคุณลุงท่านนี้มา นะฮะ กับลูก ของคุณ ลุง
โดยในคงก็มีการกล่าวตอบบอกว่า
มีการพูดคุยสักถามสาเหตุของพยาบาลคนดังกล่าวว่าทำไมกระทำเช่นนี้
แต่ว่าได้รับคำตอบที่พอใจ

ผมก็ไม่มีอะไรที่จะติดใจครับผมก็อยากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็เลยมาสอบถามผู้อำนวยการโรงพยาบาล เขาก็ให้คำตอบผม อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผมเคยพูดไว้ว่า พยาบาล เขาเกิดอะไรขึ้น
โซเชียลเขาไปถึงไหนแล้วก็ข่าวไปถึงไหน ให้พยาบาลนะ
เขามาเปิดอกไอ้เปิดใจนี่คุยเขา ว่ามาขอโทษสังคม
ว่าเขาเกิดจากอะไร เนี่ยนะครับทางลูกชายของคุณลุงท่านนั้น
ก็ได้มีการออกมากล่าวแบบนี้ นะครับบอกว่าก็หลังจากฟังคำชี้แจงของทางโรงพยาบาลของทางผอแล้วอืม
ก็สบายใจแต่ก็อย่างที่บอกคุณลุงนอนติดเตียงมาหกเดือน หกเดือน
คือนอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เตียงนี้มาหกเดือนแล้วอย่างที่บอกลูกทุกคนก็ต้องไปทำมาหากินกัน
ก็ไม่ค่อยได้จะมาเยี่ยมคุณลุงสักเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ก็ว่าอย่างนั้น แต่เขาก็บอกเขาไปเยี่ยมนะ
ตัวตัวคุณคุณคุณคุณคงเนี่ยเขาบอกเขาไปเยี่ยมพ่อเขานะก็มีเวียนเวียนเวียนไปบ้าง แต่ก็อย่างว่าคนเราบางทีเข้าใจเนาะ
คนที่ต้องทำงานก็ต้องทำงาน ใช่ใช่ใช่นะฮะส่วนทางด้านในแพทย์สุชาตินะฮะ
ผอก็ได้มีการบอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการย้ายนะครับทางพยาบาลท่านนี้เนี่ย
ออกไปจาก ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับให้ไปช่วยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งเป็นแผนกที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนไข้เลยนะครับแล้วก็ทางผู้จังหวัดได้มีการเซ็นคำสั่ง
แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วด้วยเมื่อวานนี้น่าจะใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า วันในการตรวจสอบ
แต่หลังจากที่มีคลิปของของพยาบาลที่พิศนุโลกเขาก็มีบอกว่ามีคลิปของพยาบาลดีเนี่ยแชร์กันออกมามากมาย
บางทีพยาบาลที่ออกไปช่วยแบบว่าผู้ป่วยถึงแบบว่าในชนบทอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอย่าเหมา
รวม อย่าเหมารวมต้องบอกเลยว่าพยาบาลจริงก็ดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้พยาบาลก็ขาดแคลนจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปเหมารวมพยาบาลทุกคนนะ
ก็อาจจะเป็นแค่เฉพาะส่วนบุคคลเท่านั้นเอง
เขาบอกพยาบาลเป็นอาชีพที่ขาดแคลนที่สุดมากถึงมากที่สุด
ชีพที่ขาดแคลนแล้วเวลาคนที่มาทำก็เหนื่อยมากพอสมควรเลยนะคะแต่ละคนเหนื่อยจริงๆอันนี้เข้าใจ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
ตัวเองทำไม่เป็นแน่เลยอะตอนนั้นตอนนั้นเราก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่เป็นพยา
ก็ที่มีกระเทยคนหนึ่งอะจำคุกอยู่ทำไปทำมาวันหนึ่งออกจากคุกอะ
นิรโทษกรรมออกจากคุกกันปุ๊บ ปรากฏว่าออกไปบอก
ออกมาฉันใช้ชีวิตไม่ได้ฉันขาดเขาไม่ได้เธอ ต้องขอเข้าไปอยู่ในคุกอีกรอบหนึ่ง ก็เลยเข้าไป
ไม่แต่อันนี้คือที่คุณมดดำบอกเนี่ยคือเขาเก็บได้สองเม็ด
เม็ดหนึ่งลองกินเข้าไป อีกเม็ดหนึ่งก็เลยเก็บไว้ที่ตัวดีกว่า
แล้วก็เดินไปที่โรงพักไปบอกว่าเออเนี่ยช่วยจับเขาหน่อย
เออ คือเอาง่ายๆ เขาอยากเข้าไปอยู่ผมว่าเขาเมายาบ้า
ผมว่าไอ้ที่กินเข้าไปนั่นแหละเมาเนี่ยดูดิ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สภบ้านโพนะฮะ
จังหวัดฉะเชิงเศร้าคือ พันพลตำรวจตีนะครับ
ชัดชัยผลมากสารวัตรสืบสวนสพบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา

ได้มีนายสุนทรมนจ้อยอายุ สี่สิบสี่ ปี

ก่อนที่ตัวเองจะบอกกับตำรวจว่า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

ผมยังมีติดตัวอีกเม็ดหนึ่ง
อยากให้คุณตำรวจช่วยจับกลุ่มผมหน่อย

เห็นไหม เขาจะเขย่าขาอยู่ตลอดเวลา อยากให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยจับกลุ่มผมหน่อย
ช่วยจับกลุ่มดำเนินคดีกับผมสักหน่อย

จริงแล้วพบยาบ้าที่บรรจุในถุงพลาสติก
อยู่ภายในกางเกงพร้อมนำตัวไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลบ้านโพ
ก็พบว่าฉี่เป็นสีม่วงแน่นอนเพราะเพิ่งกินเข้าไป
ทางตำรวจก็เลยต้องจับกลุ่มนะฮะในข้อหาเสพและครอบครองยาบ้า
ในที่สุดก็มีการสอบสวนนายสุนทร
คุณสุนทรก็ให้การว่ายังไงคุณหนุ่มรู้ไหม
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยได้นั่งรถทัวร์มาจากนครราชศรีมามาจากโคราช
โดยจะมาลงที่ขนส่งฉะเชิงเศร้า
ช่วงที่เข้าห้องน้ำบนรถแม่พบยาบ้าสองเม็ด
วางไว้อยู่บนอ่างล้างหน้า จึงเก็บเอาไว้ที่ตัวก่อน นั่นไง
แล้วก็เดินกับพี่นั่งโดยสารจนมาถึงสถานีขนส่ง
ก็ตัดสินใจกินยาบ้าซะหน่อย
ที่มันสั่นเมื่อกี้ที่พวกเขากินยาบ้าเข้าไปหนึ่งเม็ด
เพราะแม่อยากจะรู้จริงว่ามันเป็นยังไง
ส่วนอีกหนึ่งเม็ดก็เก็บมันเอาไว้
แล้วก็รีบนั่งรถสองแถวมาที่สพบ้าน

เพื่อที่จะเข้ามอบตัวกับตำรวจดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุนั้นชีวิตรู้สึกเบื่อ

เลยอยากจะเข้าไปอยู่ในคุกซะหน่อย

นี่เขาบอกเขาเบื่อปัญหารอบตัว

รีแล็กซ์ในเรือนจำ

อยากจะรู้ว่าข้างในเขาใช้ชีวิตกันเป็นยังไง

ยังถามว่าเขาจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันคือยาบ้าถ้าคนมันไม่
ดูไม่ออกหรอก แล้วใครจะมาทิ้งไว้วะ ยังไม่รู้
เลยเป็นยังไงผมไม่เคยเห็นรู้ว่ายาบ้า ตาเป็นไงก็ไม่รู้อะเราเห็นแต่ในรูปตอนเรียน
หนังสือแต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไง

โอ้คุณแม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เห็นแต่ในผ้าแล้วก็เรียนตาม เออเราเรียนหนังสือมาสมัยก่อนเนี้ย แล้วทำไมคุณแม่มดดำเห็นนะคะ ก็ฉันเคยอยู่เธอว่า มันเหมือนพาราไหมอะมันเม็ดมันเหมือนมันเป็นกลมๆขาวๆ น้องน้องมาถาม
อะไรพี่พี่ตัวอ้วนปุ๊ก ขนาดนี้ เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นแต่ที่เขาลงในทีวีอะ เป็นสี แดง ใช่เราเคยเห็นมันแบบ

สีแดงแดง สีแดงเขามาเรียกเขาว่ายาบ้าเวลาตำรวจจับได้แหละ แต่ก็น่าจะรู้ลุงเขาแบบแต่เขางง
ตรงลุงลุงก็บอกว่า ไม่ใช่ก็เพราะลุงคุณ คุณแม่ดูหน้าคุณลุงสิดูเคลิ้มๆอะ

ตลอดเวลา ถูกก็ดีดไงเขาเรียก
ว่าดีดไงเธอ ไอ้สิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยเขาก็เลย
อยากเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยวุ่นวายอยู่ข้างนอก

โดนเอาไปไว้ในจำคุกปุ๊บ
ไปอยู่จำคุกอยู่ สามสี่ ปี ในที่สุดก็ต้องออกจากคุก ไม่ยอมขอ กลับเข้าไปอยู่ใหม่บอกเลยว่าอยู่ในคุกเอออยากเข้าไปอยู่ในคุก อืม อา อยากอยู่อีกบางคนในนี้ไหม บางคนเป็นหนี้เป็นสิน หนีคดี

อะไรบ้างมีหลายกรณีนั่นน่ะสิเอาอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเวทนามาก
เรามีโอกาสได้เห็นข่าวที่
พบศพเด็กทารกแรกเกิดบ่อยมากจริง
นะคะล่าสุดก็ไปเจออีกเคสหนึ่งที่
บุรีรำค่ะก็เป็นคุณยายไปเก็บของเก่า
แล้วก็ไปพบศพเด็กคนนึงเนี่ยนะคะอยู่ใน ถังนี่แหละ
ถูกทิ้งเอาไว้โดยมีผ้าห่มลายเทาน้ำตาลห่อหุ้มอยู่
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะโดยสภาพของศพทารกดังกล่าว
ก็มีอวัยวะสามสิบสองครบเลย ครบถ้วนสมบูรณ์เลย ครบแล้วใช่ไหม
ผิวขาวน้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมนี่คือแบบเต็มที่เลยนะคะ
น้ำหนักแบบดีมากแล้วก็ยังมีสายสดือติดอยู่กับลำตัวด้วย
เรื่องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
เพราะว่าเริ่มมีกลิ่นแล้วก็มีแมลงวันตอมด้วย
หลังจากชาวบ้านทราบข่าวชาวบ้านก็เข้าไปดูกัน
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยถามว่าจิตใจทำด้วยอะไร
เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันรถเมย์ก็เห็นข่าวแบบนี้เหมือนกัน

ถูกต้องพร้อมทั้งประนามผู้ที่เป็นแม่นะคะ
บอกว่ากล้านำลูกตัวเองมาทิ้งแบบนี้ได้ยังไง
โดยเฉพาะนางสง่าประเสริฐสวัสดิ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
ที่เป็นคุณยายมีอาชีพก็คือเก็บของเก่า
พบศพเป็นคนแรกเลยถึงกับร้องไห้เพราะว่าสงสาร
ตัวเองก็ไม่มีลูกนะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีแม่คนไหน
ใจร้ายทำกับลูกในไส้ของตัวเองได้แบบนี้
ส่วนตัวนี่ก็น่าจะเป็นแบบ คิดว่าเป็นวัยรุ่นใจแตก
ทั้งที่แบบว่าผู้หญิงที่ตั้งคันแบบไม่พร้อม
พอคลอดลูกออกมาก็เอามาทิ้งแบบนี้
ทีนี้ตัวเองก็เล่าให้ฟังนางสง่าบอกว่า
ตอนเช้ามาเก็บของเก่าที่ขยะดังกล่าวนี่แหละ
ก็เห็นผ้าห่มผืนนึงมันดูสวยดีจังเลย

เอามาใช้เอาไปขายอะไรก็ว่าไป

ก็เลยไปบอกชาวบ้านใกล้เคียงโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ตอนนี้ก็ดูกล้องวงจรปิดแล้ว

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ แต่ก็มีข่าวอย่างนี้เกือบทุกวันเนาะ

ทุกวันมีอย่างนี้ทุกวัน คือบางคนอยาก

มี บางคนบางคนก็ติดง่ายมากไง ใช่ไหมล่ะ ใช่ สงสารเด็กอะนะ เดี๋ยวช่วงหน้าช่วง
หน้าบอกไม่เคยเห็นนะแห่ไปดูเด็ก
ชายวัยห้าขวบ มีกี่ขวัญ

ยังไงขวัญ ขวัญเนี่ยขวัญบนหัวกระบาน
ปกติก็จะมีหนึ่งมีสอง
มีมีไหนก้มมาดูสิมีอยู่แล้วยังไงพี่มดก็มีนี่ตรงรอยแสกข้างนี้

เธออ่าน ข่าวตอนเที่ยงก็ไปก็ ผมถาม คุณบอกไปที่พะเยากันไหมครับผมก็ผมก็เลยงงเอ๊ะคุณจะไปทำไม

เขียนบอกว่าลูกชายเราก็มีสามขวัญ

มันก็มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ก็มีบ้างมีบ้าง นี่ไง

มีสามขวัญเนี่ยเขาบอกเป็นเด็กอัจฉริยะมีบุญมาเกิด
คือคุณแสงคล้ายแก้วคำอายุหกสิบห้าปีเขาเป็นชาวพยาว
ย่าของเด็กชายเสน่ห์ภูมินะฮะ

ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเกิดวันเดียวกับกัญชัยเปล่าวะ

ก็พบกับความแปลกไม่เหมือนเด็กคนอื่น
เลี้ยงง่ายโตไวแข็งแรงฉลาดนะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยบริเวณกลางศีรษะของน้องภูมิเนี่ย
มีสามขวัญติดตามมาตั้งแต่หลังจากคลอดเนี่ยนะฮะ
คุณย่าเลี้ยงน้องภูมิมาน้องภูมิปีสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่ง

และยังเชื่อว่าเขามาเสริมบุญบารมี
สามีดิฉันมีสามขาเหรอ ไม่ใช่

ก็เห็นก็ส่งมาอ๋อมีสามขวัญเหรอ
แม่น้องปูก็เลยบอกว่าเออตั้งแต่มีลูกมาก็
ก็ถือว่าดีแต่จริงแล้วทำไมถึงเป็นข่าว
บอกว่าคนโบราณเนี่ยเขาจะเรียกบุคคลที่มีสามขวัญว่า

เพราะฉะนั้นเมื่อว่าเมื่อกี้ผัวคุณมีสามขวัญ

ปอดไงเธอ เพื่อนฉันตายไปแล้วไง ทำไมล่ะ

ก็คือเดี๋ยวอ่านข่าว เขาบอกอย่างนี้
พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะราเนี่ยเพียบเลย

ท่านเป็นรองผู้ว่ากอทมนะครับ
ลงพื้นที่สุ่มเก็บตัวอย่างหาเชื้อ

บอกว่าพื้นที่ที่นกพิราบอยู่
จำนวนมากตั้งแต่สองร้อยตัวขึ้นไป

เช่นเดียวกับบริเวณตลาดนีออน
มีนกพิราบประจำอยู่ประมาณ สี่ร้อย ตัว
ทั้งนี้นะครับเมื่อนกพิราบรวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย

ยังเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค
หรือเชื้อรานะฮะที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์มากนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยกรทมเคยมีการสุ่มตรวจเชื้อรานะครับ
ในนกที่สามารถแพร่เชื้อสู่คนได้
ก็ไปพบเชื้อราแบคทีเรียในนกในเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวอย่างเลยนะครับ
สำหรับมาตรการในการจัดระเบียบหรือว่าควบคุมประชากรของนกพิราบ
เบื้องต้นก็คือการตัดวงจรให้อาหารนก

ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือแล้วแต่การให้อาหารนกหรือว่าจะแบ่งจำหน่ายอาหารสัตว์
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วยนะ
แต่กรทมจะเน้นขอความร่วมมือจากประชาชน

งดให้อาหารนกพิราบไปก่อน

เลยมาปอดโดยเฉพาะปอด บินรวมกันนะเนาะ
แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าเราไปเดินผ่านแล้วมันจะติดได้ทันที

แล้วก็เหมือนแบบมีนกพิราบเยอะๆๆๆอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบเช้าก็ชอบแบบว่า

เหมือนอึกอึกอึกแล้วก็ไปเช็คมาก็คือเป็น
โรคปอด เขาก็บอกมีส่วนหนึ่งมาจากนกพิราบ คือถ้าสมมติร่างกายคุณอ่อนแอ บางทีเขาบอกว่าจะเป็นไหมจะต้องไปอยู่กับนกพิราบตลอดยี่สิบไม่ใช่ แต่ถ้าตอนนั้นภูมิคุ้มกันหรือร่างกายคุณอ่อนแอ แล้วคุณไปรับเชื้อตัวเนี้ยเข้ามาอีก มันมีโอกาสที่จะตายเร็วขึ้น เชื้อรามลงไปที่ปอด มันก็มีโอกาส
เอาภาษาชาวบ้านคือมีโอกาสตาย

ถ้าสมมุติภูมิของคุณแข็งแรงร่างกายคุณแข็งแรง

ก็นี่ไงเพราะเขาติดนิสัยแล้วอะ

นกพิราบหรือลิงนั่นน่ะ นกพิราบ
จริงแล้วตามแบบว่าตึกแถวตึกอะไรอย่างนี้คุณไม่ต้องห่วงเลย

ทุกวันนี้ฉันเลี้ยงไก่ชนไว้จิกนกพิราบไงเธอ เออ

ตอนนี้ส่งกันมาเยอะมากนะว่ามีเพื่อนมีสาม ขวัญเต็มไปหมดเลย
เอางี้ดีกว่าใครมีสามขาส่งมาอย่างนี้ดีกว่า

บ้าสามขวานมันถึงหมายถึงอวัยวะเพศใหญ่ไม่ใช่เหรอ อีบ้า อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถามจริงๆนี่อายบ้างไหมเนี่ยผมไม่ถามแองจี้พี่ถาม

ค่ะที่ได้รักของเรานะคะ วันนี้นะคะ เห็นพี่ๆอ่านข่าวแล้วกันหลาย

อมเสื้อผ้าของคุณนะคะ และวันนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาแนะนำค่ะ สีสันของเสื้อผ้าของคุณจะสดใสไป อะไร

ซื้อเสื้อผ้ามาไม่อยากซักกลัวว่าสีจะซีดจางเนี่ยวางใจให้ Essence.

สันแล้วก็ใยผ้านะครับจากแสงแดดช่วยยืดอายุให้ผ้าเนี่ยคงสีสดใสตลอดไปนะครับสีที่สำคัญเนี่ยนะฮะ
ยังมีส่วนผสมนะครับที่อ่อนโยนต่อผ้าถนอมเนื้อผ้าทุกครั้งที่ซักเลย เรื่องของความหอมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงขึ้นชื่อผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์แล้วนะฮะหอมแน่นอนซึ่ง

เลยแองจี้ อันนี้กลิ่น หนูซักแล้วคุณแม่เพราะนี่แหละ Essence Color สีสันสดใส เพราะว่าเหมาะกับแบบเสื้อผ้าสีสีโดยเฉพาะหนูเป็นคนแต่งตัวที่สดใสน่ารัก

อันนี้นะคะคุณแม่ค่ะ แม่หนูออกทีวีแล้วบอกแม่หนูออกทีวีแล้วนะ

หลายคนถามว่าหนูทำงานกรุงเทพจริงหรือเปล่า

ก็ตอนนี้เขาบอกว่าแบบมีการวิ่งเต้นอะไรไม่รู้ไงคุณแม่ เออทนายทำไมทนายทำไมกลัวไม่มีข่าวเหรอ นี่เรื่องนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้เยอะสุด ทำไม

นายอัจฉริยะเขาไม่ได้เป็นทนาย ไม่ใช่ทนาย เขาไม่ได้ทนายเหรอ
อาชญากรรม เออแล้วจะไปอะไรอีกคนก็ออกจากคุกแล้วจะให้เขาติดคุกอีกเหรอเธอ

ไปช่วงหน้าค่ะ
กลับมา สำหรับคนนี้เลย

คุณเล่าให้ฟังทนายอะไร ทนาย ตั้มกับคุณ ของเรื่องของคุณอมาเรีย

อะไรกันเธอจนเขาไปบวชแล้วเนี่ย

คือเรื่องของเรื่องก็คือเอมมี่เนี่ย

จะโดนเรื่องจำหน่ายกับแฟนของเขา

อยู่ดีเนี่ย ทางทนายตั้มนะครับ

เพราะเป็นแค่ผู้เสพ ไปโดนแค่เสพ
แต่ว่าแฟนเนี่ยโดนอ่า

จำหน่ายนั่นคือหนักมาก อ่านะฮะคือติดคุกยาวอะ

ทางคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัย

มันไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เลยมีการ
ไปดูไปสืบไปหาข้อมูลมา

อ้างว่านะใช้คำว่าเขาอ้างว่า

วิ่งเต้นกันในการแบบ

อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นประเด็นในสังคม

แล้วทางอีกฝั่งหนึ่งทนายตั้มเขาก็เลยออกมาเอาข้อเท็จจริงของในมุมของเขาอะไม่
ว่าจะเป็นสำนงสำนวนต่างนานาเนี่ยยื่นไปให้ทาง

ก็ไม่รู้ไงทางนี้เขาก็แบบประมาณว่าก็คือต้องยืนยัน

อย่างนี้คือผมก็มันก็พูดยากอะมันก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงกันอีกทีว่ามันเป็นยังไง

แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไหม เจ้า กรรมและนายเวรอย่างเงี้ย เหรอ ใช่คุณบอกเลยว่าอย่างนี้เลยถือ ว่าเป็น ถูก ต้องค่ะล่าสุดเนี่ย
เช้าวันนี้เองนะคะยี่สิบเจ็ดกันยาผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
คุณอมเรียจาคอปหรือว่าคุณเอมมี่
อดีตนางเอกสาวลูกครึ่งไทยฮอนแลนด์นะคะ
ก็จากละครเรื่องที่ดาวานอนดังมาก

โดยไม่ได้ระบุว่าบวชที่วัดไหนนะคะ
ทั้งนี้เอมมี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์สั้นบอกว่า

มี่เสียใจที่สร้างเรื่องเดือดร้อน

และขอให้บุญกุศลในการบวชครั้งนี้ของเอมมี่
ทั้งหมดจงตกแก่ทุกคนที่หวังดี
และหวังร้ายเอมมี่ขออโหสิกรรม

ก็เวลาบ่นจริงเขาก็เข้าใจเนอะ

ไปเอา บางทีก็เนอะ
นานาจิตตังค์แล้วแต่คนจะคิดนะไม่เป็นไรนะ

แต่น้องบวชก็อนุโมทนาบุญกับน้องด้วย
คุณอาชิริยะไม่มีทนงทนายไม่ได้เป็นทนายเลย ไม่ได้เป็นทนาย

แต่เป็นคนที่แบบว่าศึกษาเรื่องนี้มาอย่างเชี่ยวชาญ

ฉันนึกว่าเขาเป็นทนายเสี้ยกันสองคนเนาะไม่

ก่อนนี้ก็คือทนายตั้มอัจฉริยะใช่ไหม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

นายที่ชอบมาที่บ่อยนายเสื้อเสื้อชมพู
คนที่ไปทำเรื่องคดี

สามคนนี้เหมือนกับเขาก็สนิทกัน
ไปเที่ยวไปไลฟ์ไปที่หัวหินอะไรอย่างนี้
ไปไหว้พระไปบอกว่าเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้
วันหนึ่งก็แตกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อะไรอย่างเงี้ย ก็แตกกันออกมาก็ส่วนไอ้สาเหตุเนี่ย
เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงกัน

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรยังไง บวชแล้วจะได้หมดทุกข์หมดโศกซวยลูก
ไปเนอะ ใช่ไหมล่ะ

ยังไม่ดีกานี่ว่า ก็ต้องรออุทธรณ์อะไรอีกก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงไง ถูกไหม อ่าก็ต้องไป
ดูกันอีกทีว่า ใช่แต่ใน
ไปต่อกันหน่อยขวัญเปิดตัวแฟนใหม่

เลยเป็นที่ดินที่เรียกว่ามีมูลค่าสูงของระดับประเทศเลยล่ะ

แล้วก็ ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นทางการแล้วเป็นภาพกอดกันหวาน
แต่ไม่ใช่กอดกันเองนะฮะกอดกับปาโรมา
จนเพื่อนพ้องหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีถึงขนาดนั้น
ก็ยังเกิดมีคนป่วนสาวขวัญอีกด้วยการโพสต์ข้อความว่าขวัญ
ขวัญขวัญเองน่ะรักแพทริกที่เงินหรือเปล่า

เพราะเขาเป็นหม่อมหลวงมีเงินหรือเปล่าถึงรักเขาเนี่ย
ถ้าไม่รวยแล้วจะรักเขาไหมคะจะเอาไหมคะแม่
ทำไมไปเสี้ยเขาอย่างนี้เสี้ยเขาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
จนเกิดเป็นประเด็นเรื่องเหยียดหน้าตา
ดราม่ากันยกใหญ่ในไอจีกันเลยทีเดียว

ก็ขอให้คนที่วิจารณ์เนี่ย เลิกพูดเหยียดหน้าตาคนอื่นได้แล้ว
ยังมีคอมเมนต์อีกงงมาก
กับคนที่มาด่าขวัญชอบคนรวย
ซึ่งจริงถ้าเราสวยเท่าเขาเราก็ชอบคนรวยไหม

แล้วเรื่องนี้จะเกี่ยวอะไรกับครูที่โรงเรียนอีกไหม

ฟ้องถึงตู้เย็นแล้วมึง โอ๊ย

เดี๋ยวตีเลยจำได้
ไม่ต้องจำมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่อาทิตย์นี้แหละคุณ จนผู้จัดการ

ก็โอเคอะเขาเป็นคน คุณแม่เขาก็คนคนสวยคนหล่อก็มาเจอกันได้
เขาบอกเป็นที่ดินที่แพงที่สุดในแบบว่าใน
แล้วคุณแม่มองว่าไงเหมาะสมกันไหมคะคุณแม่มดดำว่าไงบ้างคะ

เอานะคนเรามีความสุขก็คบไป ก็ใช่ไง
ยายใครจะมาอยู่โสดอย่างเธอล่ะ

อะไรไม่เอวเลยค่ะหนู

เหงาไหมนางมีแฟนไหมพี่หนุ่มตอนนี้ นางโสด ไม่รู้เขาเลย

เพราะเมื่อกี้ผมเล่าเรื่องนั้นไปแล้วไงคุณก็

คุณหมากปรินโพสต์ถึงคิมเบอรี่

จะแบบว่าสาดความหวานกันไปไม่กี่วันนี้นะคะ
กลับมาเร็วนะคะอยากจะถ่ายรูป

จะซื้อกล้องฟิล์มรุ่นหายากให้หมากไปเหมือนกัน
โมเมนต์หวานยิ่งกว่าเพราะว่าล่าสุดทั้งคู่ก็ลงภาพฉลองครบรอบ ห้า ปีค่ะ
โดยเฉพาะหมากปรินที่โพสต์ข้อความหวานสุดบอกว่า
รู้หรือเปล่าทำไมผมถึงชอบลงภาพเบอร์ของคุณ
มันเป็นเพราะว่าผมไม่ชอบเวลาคุณตั้งใจแอคแล้วมองกล้อง

ผมชอบเวลาคุณยิ้มหัวเราะในแบบของคุณและผมนี่แหละ
เป็นคนเห็นมันในแบบที่ควรจะเป็นเป็นคนแรกเท่านั้นเอง
หวานมากอะ

ไม่วันนี้เขาลงภาพเบลอๆเห็นไหม
มันน่ารักเนอะ มีโมเมนต์ดี

ว่าเวลาที่แบบไม่เหมือนภาพทั่วไป

ใช่ดังนั้นเขาก็ชอบภาพ น่าจะถามข่าวนี้กับม้าออนภาหน่อยนะ

ทำไมอะ

อยากรู้เนี่ย

ฉันเตือนกี่รอบแล้วไม่ให้นินทาคน
ฉันเกลียดเกลียดการนินทาคนเนี่ย
ชวนน้องรถเมย์เขานินทาคนด้วย
เล่าสู่กันฟัง เฉย จะให้ อัดเทปไว้ให้ดูจริงเลย

ฉัตรบริรักษ์เนี่ยนะสงสัยหนักมาก

อะไรวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะคืออะไรอะ
หลังจากนั้นก็โพสต์ข้อความในไอจีสตอรี่

ล่าสุดเพราะผมรู้จักพี่ดีนี่แหละครับ

มันเขียนอะไรของมันวะนอกจากนี้หน่องยังโพสต์เพลง

ที่มีเนื้อหาว่าขอให้เธอได้เจอกับ

ที่เธอรักเขาได้มากกว่ากว่า

สาวคนสนิทอย่างนักแสดงสาววิววรรณรสเนี่ย

คำว่าพูดลอยไม่มีจริง
ที่จริงคือต้องการให้ลอยไปกระ
แทกหน้าใครสักคนหนึ่ง

ว่าเต็มหน้ายังจ๊ะพูดลอย

เองเด้อเขาว่างั้นนะ เขาเสียอะไรกันวะแองจี้ คำว่าพูดลอยๆไม่มีจริงที่จริง กันไงคุณแม่

ปัญหามือที่สามหรือเปล่าหรือใครเลิกกันก่อนหรืออะไรอย่างนี้

ใช่แต่คือคือเหมือนอาจจะแบบเพิ่งมารู้จัก
รู้สึกเจ็บหรือรู้ต้นสายปลายเหตุหรือเปล่า
ว่าเลิกกันเพราะอะไรหรือใครจากไหนอะไรอย่างนี้

แต่นางด่านะแต่นางไม่ค่อยไปลงด่าใครนะ
ฉันโทรด่าฉันโทรด้วย
เพราะเดี๋ยวมันด่าคำพูดไม่ครบผูไง
คือเวลาลงมันพิมพ์ไม่หมดไงบางทีจะด่า
เข้าใจได้

ทุกวันนี้ฉันตื่นฉันเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจริงเธอ

สาธุ อนุโมทนาบุญให้จริงๆเลย
ขอให้เป็นอย่างปากว่าเถอะจริง

ไปข่าวนี้
คุณไม้พัทรเดชก็มอบตำแหน่งเพื่อน

เฮ้ยเขาบอกว่าเขาโสดนะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณไม้กับคุณปุ๊กลุ๊ก

อย่างต่อเนื่องหลังสนิทสนมกันมากเกินเพื่อน

ต้องถามถึงความสัมพันธ์ดังกล่าวสักนิดนึง

วชแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นเออฉันก็คิดว่าเขาบวชแล้วไม่ใช่ อันนั้นไม้อีกไม้หนึ่ง ไม่ใช่ไม้คนละไม้ คนละไม้พี่อะ ไม่ใช่ นั่นไม้พี่ลมพร ใช่ใครวะ

มิคทองระยา คนนั้นหล่อเธอคนนั้นน่ะหล่อมาก โอ้พี่พาหนูงงหมดเลยเดี๋ยว
อันนั้นนะฝรั่งฝรั่ง พระเป็นพระ เป็นพระมิก หล่อเลยนิสัยดี เดี๋ยวมิกเดี๋ยวไมค์ก็เลยไม่รู้อะไร อ๋อนี่คนละค
นี่ไม้ นี่ไม้ในหอยทมิน น้องไม้ก็จะหน้าไทยๆหน่อยหน้า

จากเมืองนอกเมืองนามาใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ ไปกันเป็นกลุ่มไปกันอยู่แล้ว

มากตกสัปดาห์ละครั้งเพราะว่าพี่อ้ำก็ไม่ว่างคอมเมนต์คนแซวเฟรมไหน

เห็นพี่อ๋อมก็มาแซวไม่อันนี้

ของอดกลัวอดซื้อเสื้อผ้าเซลล์ไง ไม่ใช่เขาไม่ได้ โอ้พี่พางง ข่าวออกมาว่าเป็นอย่างนั้นนี่ไงเอา

คุณไม้ว่าคุยกับปุ๊กหรือเปล่าก็คุยกันเรื่อยอยู่ในฐานะ
อน คือเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดตอนนี้เขาเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ส่งเสริมเรื่องงานเป็นเพื่อนที่

ต่างคนต่างทำงานยืนยันไม่ใช่คนคุยเป็นเพื่อน

อยู่ดีออกมาแถลงแทนคุณจินทั้งนั้น

อีนี่มึงโทรมาทำไมมึงโทรมาไล่ใจไหม
เออแต่เล่าให้กูฟังสักครึ่งชั่วโมงกว่าว่ะ

ไม่เป็นไรคนมีสิทธิ์คิดอะไรก็ได้

คบกับเราเสร็จปุ๊บเลิกไปมันไม่ดี

โมงนะคะพรุ่งนี้วันศุกร์เข้าเร็ว

คุณไม้ยืนยันว่าเป็นแบบนั้น
นิงไม่ได้ตายอยู่ในเฟรมภาพเฉย

สวัสดีค่ะ